งานวิ่งดีกว่าคุณผู้ชมค่ะงานวิ่งของคุณเกรทวรินทร์เมื่อวานนี้เขาไปงานแถลงข่าววิ่งบอลลู่โชว์ไปเลย

เสร็จปุ๊บก็มาสัมภาษณ์กันต่อเลยขอโฟกัสเรื่องหัวใจหนุ่มเกรทกันหน่อย
ยืนยันอีกรอบแล้วถามพี่ตกลงโสดไม่โสด
เกรก็ตอบว่าโสดสนิทสนิทนะฮะ
แม้ว่าตอนนี้เพื่อนซีบอยกรคือจะหวานไม่ไหวหวานเวอร์ไปแล้วนะ
พี่บอยเองก็ขยันแฉเพื่อนไงซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าจริงอะ
เกรทเหรอโสดที่ไหนมันมีสาวแล้ว
คบอยู่แต่ว่าไม่เปิดตัวโยนมาขนาดนี้เอายังไงอะพี่เกด
ส่วนที่ชอบไปคอมเมนต์แซวสาวแมทเพราะว่าแมทเขาก็โสดไง
ดูในฐานะไหนกันพี่เกรทบอกว่าในฐานะพี่น้องเท่านั้น
ไม่ได้คิดจะจีบน้องแมทเลยนะคะ
เช่นเดียวกันกับคู่จิ้นแจ๊กกี้ชาคลีนนะคะ
ก็ยังเหมือนเดิมจิ้นกันต่อไปยังไม่ได้พัฒนา
แล้วเมื่อวานนี้พี่เกรทกับนักข่าวแซวกันไปแซวกันมาจนมึนคุณผู้ชม

กกะรีนของเราไปเกี่ยวข้องอะไรกับเกรท
หรือจะมาแรงแซงเป็นนางป่าโค้งหรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังพี่เกรทดีกว่าค่ะ
แจ็คกี้แจ็คกี้ไหนฮะอ๋อน้องแจ็คกี้อ๋อ คือคนนี้
คุณพูดจักรีนคุณมายืนกับผมเลยดีกว่าคุณมายืนกับผมเลยดีกว่า
ก็ผมเห็นแมทเขาแบบออกกำลังกายเยอะขึ้น
แล้วก็ตัดผมใหม่อะไรอย่างนี้ก็ต้องเข้าไปชมสักหน่อย

ตั้งแต่เด็กมาแม่ก็พูดตลอดว่าเชอรี่หนูดื้อมากเลยเชอรี่ลูกดื้อมาก

เราเล่นกันอยู่สองคนเขาอยากจะไปอะไรก็เรื่องของเขา

รู้สึกว่าฉันฟินแล้วฉันอยู่ในฝัน
ช่วยคนแก่ให้มีความสุข
ประเด็นที่พี่อาร์ตพระสุทธิ์เขาออกมาแฉว่าเออเคยเจอพระเอกกอไก่
กไก่รุ่นเดียวกันหักหลังมันมีใครบ้างละวะรุ่นเดียวกันแล้วเป็นพระเอกกอไก่นะ
พูดจนผู้ใหญ่ไม่ชอบแล้วพี่อาร์ตเนี่ยก็งานแบบปะปลายหายห่างไปช่วงหนึ่ง
บางคนก็เลยโยงมาที่พี่เกรทเจ้าตัวยืนยันว่าไม่จริงไม่จริง
กับอาร์ตเนี่ยเหรอสนิทกันมากไม่เคยมีปัญหากันเลยสักครั้งเดียวค่ะ
อาร์ตเขาชวนเกรทวรินทรเดี๋ยวบอกว่าจะส่งหมูกรอบไปให้
สรุปว่ากไก่ที่ว่าเนี่ยไม่ใช่เกรทวรินทร
เพื่อนกัน เพื่อนซีเพื่อนซี

หมูกรอบเชื่อมสัมพันธ์ไปคุณชัยหมูกรอบใช่ไหม